การทำงานขององค์กรเก็บกู้วัตถุระเบิดในกัมพูชาตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับ
สามารถที่จะกำจัดทุ่นระเบิดในดินที่ยังคงหลงเหลือ
อยู่จากสงครามกลางเมืองไปได้แล้วเป็นส่วนใหญ่
สวนทางกับการกำจัดวัตถุระเบิดในน้ำนะครับ
คืบหน้าไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนื่องจากว่าขาดแคลนทักษะเฉพาะ
แต่ว่าปัจจุบันครับกัมพูชาได้ก่อตั้งหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดใต้น้ำขึ้นแล้ว
เพื่อรับมือกับปัญหานี้โดยเฉพาะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือบรรยากาศการเตรียมความพร้อมของหน่วยดำน้ำเก็บกู้วัตถุระเบิดของกัมพูชา
ที่กำลังฝึกอบรมอยู่นอกชายฝั่งของเมืองศรีหนุวิวทางตอนใต้ของประเทศ
ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐเมื่อ สาม ปีก่อน
ที่บรรทุกระเบิดน้ำหนักกว่า สองพัน ตันจมอยู่ด้านล่าง ในช่วงต้นทศวรรษที่
ขณะที่เรือขนส่งอุปกรณ์ทางทหารของสหรัฐจากเวียดนามใต้
แล่นตามแม่น้ำมุ่งหน้าไปยังกรุงพนมเปญ
และในขณะเดียวกันนี้ กัมพูชาก็กำลังถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนัก
จากเครื่องบินรบของสหรัฐที่ทิ้งระเบิดราว สองล้านเจ็ดแสน ลูกลงมาด้านล่าง
ปัจจุบันยังคงมีระเบิดกระสุนปืนและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจมอยู่ใต้ผืนน้ำ
เป็นอุปสรรคสำหรับชาวประมง
และเป็นสิ่งดึงดูดบรรดานักสะสมมือสมัครเล่น
แต่ระเบิดที่ยังไม่ทำงานเหล่านี้
ก็ส่งผลทำให้ประชาชนต้องเสียชีวิต
หรือบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย คนทุกปี
สมาชิกในทีมนี้มีประสบการณ์ในการเก็บกู้วัตถุระเบิดในดิน
แต่เมื่อพวกเขาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมนักดำน้ำนั้น
กลับพบว่าไม่มีใครที่ว่ายน้ำเป็นมาก่อนเริ่มการฝึกฝน
เขาบอกว่าทั้งหมดต้องเรียนว่ายน้ำใหม่ฝึกฝนทักษะให้แข็งแกร่งขึ้น
เพื่อให้รู้สึกสบายตัวขณะอยู่ในน้ำ
ก่อนที่ทั้งหมดจะได้รับการฝึกสอนดำน้ำและการเก็บกู้วัตถุระเบิด
การดำน้ำลักษณะนี้แตกต่างจากกีฬาดำน้ำทั่วไปที่จะต้องมีคู่หูใต้น้ำ
เนื่องจากนักเก็บกู้วัตถุระเบิดใต้น้ำจะต้องทำงานคนเดียวเพื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
อย่างกรณีที่ระเบิดทำงานคลื่นกระแทกที่เกิดจากแรงระเบิด
จะทำให้ผู้ที่อยู่ใต้น้ำทุกคนเสียชีวิตได้
งานนี้ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างอันตรายเนื่องจากทัศนวิสัยในการมองเห็นใต้น้ำ
มีเพียงไม่กี่เซนติเมตรตรงหน้า ประกอบกับกระแสน้ำของแม่น้ำโขงที่เชี่ยวกราก
พวกเขาต้องหาระเบิดและประเมินสถานการณ์ทั้งหมดด้วยมือเปล่า
ส่วนในบริเวณผิวน้ำที่มองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน
นักดำน้ำเหล่านี้ก็จะใช้วิธีผูกถุงลมเข้ากับระเบิดขนาดใหญ่

ขณะเดียวกันพวกเขาก็จะต้องเรียนรู้วิธีการขนส่งระเบิดขนาดเล็กใต้น้ำด้วย
สำหรับเนียมโสเพียนิษฐ์หนึ่งในทีมนักดำน้ำ
เขาคิดว่าการเก็บกู้วัตถุระเบิดเป็นหน้าที่เพื่อชาติ
เพื่อช่วยเหลือประเทศ ตัวเขาเอง
รวมถึงครอบครัวที่ในตอนแรกไม่ค่อยยินดีกับงานที่เขาทำเท่าไหร่นัก
เขาบอกว่าครอบครัวของเขาคิดว่าเป็นงานที่ อันตรายវាវាដូន
เพราะต้องทำงานใต้น้ำและยิ่งมองไม่เห็นด้วยแล้ว
แต่หลังจากที่เขาได้อธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการฝึกฝน

รวมถึงยังบอกด้วยว่าเป็นงานที่มีเกียรติเพราะได้ช่วยเหลือผู้คน
อดคล้องกับบรรดาสมาชิกในทีมที่รู้สึกภาคภูมิใจ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการกับระเบิด
ที่ตกค้างอยู่ในประเทศนับตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมือง
จนถึงตอนนี้ทีมดังกล่าวประสบความสำเร็จ
ในปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิดถึงสามครั้งแล้ว
พวกเขาเข้าเก็บกู้ระเบิดน้ำหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัม
ที่จมอยู่ใต้เหมืองแห่งหนึ่งในจังหวัดกำปงสปือ
สำหรับภารกิจต่อไปของทีมนี้
ก็คือการสำรวจและเก็บกู้วัตถุระเบิดในเรือบรรทุก
ที่จมลงใกล้กับโตเลสาบทางตอนกลางของประเทศ
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน